มีใครเคยเจอผีแบบนี้บ้างไหมคะ
ใครรอเรื่องผีอยู่เนี่ยช่วยมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อย

มีคุณยายที่ชนบุรีค่ะบอกว่า
ช่วยหลานยายหน่อยได้ไหม หลานสาวยายเนี่ยอายุเก้าขวบ ถูกผีตายโหงมาสิงร่าง ครับ
ปกติเวลาผีสิงเนี่ยก็จะชอบทำอะไรแปลกใช่ไหมคะ
แต่อันนี้พอผีสิงร่างหลานยายปุ๊บนะหลานยายเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้มาเจ็ดเดือนแล้วอายุเก้าขวบ
เดินไม่ได้ไม่พอเจ็บขาด้วยเจ็บขาไม่พอ
อยู่จากเด็กเรียบร้อยน่ารักกลายเป็นเด็กก้าวร้าวพูดจาหยาบคายด่าทอผู้ใหญ่อะ
เนี่ยน้องที่นอนร้องไห้อยู่เนี่ยค่ะคือหลานคุณยายวัยเก้าขวบนะคะ
น้องเดินไม่ได้มาเจ็ดเดือนแล้วน้องไปโรงเรียนไม่ได้เลย
ที่ร้องเนี่ยคือน้องบอกน้องเจ็บขา
คุณยายปิ่นเล่าบอกว่าอยู่ต้นเดือนพฤษภาคม
หลานสาวก็ปวดขาขวาเดินไม่ได้เลย
ทุกวันเนี่ยหลานก็จะร้องไห้เพราะว่าเจ็บขา
ยายฟังยายก็เจ็บแทน
ไม่ต้องมาว่ายายเลยนะว่าพาไปหาหมอหรือยัง
ยายพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลตั้งหลายแห่ง
หลานยายร่างกายปกติหาสาเหตุการเจ็บปวดไม่เจอ
ยายสื่อสารกับทางโรงพยาบาลเข้าใจหรือเปล่า

แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเจ็ดเดือนที่น้องเดินไม่ได้หรือเปล่า
มันเลยรีบ มันต้องไปดูสาเหตุว่าไอ้เจ็ดเดือนก่อนที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
แต่มันไม่ใช่แค่ขาไงคุณอุ๋ย
หลานยายเนี่ยเป็นเด็กดีเรียบร้อยน่ารักไม่เคยพูดจาหยาบคายไม่เคยก้าวร้าวเลยนะ
นี่ตั้งแต่เจ็บขาเดินไม่ได้เนี่ยกลายเป็นเด็กก้าวร้าวหยาบคายด่าผู้ใหญ่
ยายตกใจมาก ยายเชื่อว่าหลานยายถูกวิญญาณครอบงำ
คือก่อนหน้านี้เคยพาไปหาร่างทรงองค์ท้าเวสุวรรณ

ร่างทรงบอกหลานยายไปลบหลู่ไปเหยียบกระทงบัตรพลีซึ่งในกระทงเนี่ยมีกระดูกผีตายโหงอยู่
ดวงวิญญาณเลยเกาะกินที่ขาขวาแล้วก็เกาะกินบุญของหลานยาย
ปล่อยไว้นานหลานยายอาจจะตายได้นะ
ถ้าอยากจะรักษาต้องเสียค่าทำพิธีหนึ่งพันห้าร้อยบาท

นี่พอหลานกำเริบเนี่ยยายก็ทำได้แค่เอาน้ำมนต์ให้ดื่ม
อาการปวดถึงจะทุเลาลงอะ
ใครที่มีความรู้ความเข้าใจด้านนี้ช่วยยายที
เขาบอกว่าเหยียบไอ้ ผีใต้โหงกระดูกผีใต้โหงเขาทิ้งกว้าง
น้องไปเหยียบมาเหรอเป็นกระทงหรือว่าไงครับ

แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าน้องไปเหยียบกระดูกผีตายโหงมา ดูหมอมา ดูหมอมันไม่ไหว
มีปัญญาหาเงิน ไม่คือบางทีเด็กวิ่งเล่นไม่ได้เดินอะไรไม่ได้ตามปกติ

เจ็บแล้วมันก็เลยแบบหงุดหงิด
แต่ว่าอันนี้จริงอาจจะต้องไปตรวจให้ลึกนะพี่อุ๋ย

ยังไงฝากผู้นำชุมชนหรือว่าอสมหรือว่าใครใกล้บ้านเนี่ย
ไปดูให้คุณยายหน่อยที่ชนบุรีนะ
ชลบุรีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวฝากผู้สื่อข่าวเราช่วยดูให้นะฮะ